ถ้าเป็นภาษาทางราชการเขาจะเรียกว่า
เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข

ทุกข์มันต้องมึงมั่งกูมั่ง

ใครขัดขวางถ่ายรูปไว้ เด็ดขาดนะครับ เพราะเราต้องช่วยเหลือส่วนรวมก่อน
ต้องช่วยเหลือส่วนรวมก่อนนะครับ นะครับก็ช่วยช่วยกันต้องแบ่งเบา
จะไปไม่ได้ เราจะต้องเอา barrier กั้นนะครับ เพื่อเพื่อ
อย่าโกรธเบิร์ตถ้าเบิร์ตพูดไม่เพราะ

เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนยังไง
ภาษาราชการเรียกเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกเฮ้ยมึงเอาไปบ้างได้ไหม นะฮะ
เขามาเดือดร้อนอะไรกันตรงนี้คือ

เราจะต้องรักษาถนนหนทางและพื้นที่เศรษฐกิจ

แล้วบ้านอยู่เลยคันกั้นน้ำไปคือ

แล้วไอ้บ้านชาวบ้านมันอยู่หลังคันกั้นน้ำอะ

แล้วพวกเขาต้องทนทุกข์กันต่อไป

ผมอ่านข่าวนี้แล้วเขาไม่ใช่ดื้อแต่เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณอย่ากั้นทึบยาวได้ไหม คุณกั้นเว้นกั้นเว้นกั้นเว้นให้มันพอ อ่า
ก็ฉันไม่หนักด้วยนี่ชาวบ้านเขาน่ารักนะผมว่า
มั่งกูมั่งแบบที่พี่เบิร์ต ถูก นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านมาโวยกันสุดๆครับนี่คือถนนสายสามศูนย์เก้าอ่างทองอยุธยาอย่าว่าเขาไม่น่ารักเขาเดือดร้อน
นี่ครับตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกนะฮะ
เนี่ยน้ำท่วมบ้านเขาโอ้โห
คือเจ้าหน้าที่ก็ผมก็เข้าใจเจ้าหน้าที่นะ
ท่านก็ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาจากหน่วยเหนือน่ะ
บอกเลยใครขัดขืนถ่ายรูปโอ้โห
ใครขัดขืนถ่ายรูปไม่เจ้าหน้าที่ทำงานถ่ายรูป
ไม่ได้ครับท่านใช้คำพูดแบบนี้ไม่ได้ฮะ
ชาวชุมชนออกมารวมตัวกันคัดค้านการสร้างแนวคันดินครับ

อย่าให้คือผมบอกเลยนะอะไรก็ตามนะ

รู้สึกว่าไม่กลัวหรือว่าไม่เชื่อฟังทางราชการเมื่อไหร่
อย่างนี้คุณปกครองลำบากอันตรายในช่วงภัยพิบัตินี้ด้วย

เขาเดือดร้อนเขาไม่อยากให้น้ำท่วมบ้านเขา
เขาบอกว่าเอาแบรีเออร์มาวางแบบช่องเว้นช่องได้ไหม

ในที่สุดขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ตกลงก็เอาแนวคันดินแบบเว้นระยะ
เพื่อให้น้ำได้ระบายออกได้บ้างครับ

ค่ะ นะครับเพราะว่าเราต้องผจญกับมันจริงฮะน้ำท่วม